ส่วนเรื่องของการจราจรหน้าโรงพยาบาลตอนนี้เปิดให้ใช้ได้ตามปกติ
แต่คาดว่าจะกลับมาปิดอีกครั้งถ้ามีการส่งข่าวมาว่าล็อตที่สองของทีมหมูป่าจะออกมา
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะ
เชิญค่ะ เชิญครับ ค่ะสำหรับบรรยากาศโดยรอบโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงตอนนี้นะคะก็ยังคงปกติดีค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่นั้นนำหมูป่าสี่ในสิบสามคน
ส่งถึงมือแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเมื่อคืนนี้นะคะ
ตอนนี้ค่ะน้องทั้งสี่คนนะคะก็รักษาตัวอยู่ที่ตึกชั้นแปดค่ะ
ตึกนี้ค่ะเรียกว่าตึกอุบัติเหตุ สิบสี่ ชั้น
แต่ว่าทางทีมแพทย์นั้นได้จัดชั้นแปดทั้งชั้นค่ะ
ปรับเป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะ เป็นห้องปลอดเชื้อค่ะ
แล้วก็เตรียมกันไม่ให้ผู้ป่วยรายอื่นนั้นเข้าใกล้น้องนะคะ
ซึ่งหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนี้ก็จะถูกแบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ
ห้องโถงพักญาติแยกชัดเจนจากผู้ป่วยค่ะ
แล้วก็ให้ญาติที่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมดเพียง ห้าสิบสอง คน

การเยี่ยมก็จะเกิดขึ้นหลัง สามถึงเจ็ด วันที่มีการประเมินอาการของน้องๆค่ะ
ส่วนการประเมินอาการของน้องๆอะนะคะ ทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก็จะประเมิ
ภาวะอุณหภูมิของร่างกาย การขาดน้ำแล้วก็การขาดสารอาหาร ตรวจเอ็กซเรย์ปอด ตรวจเลือด ปัสสาวะ แล้วก็นำตัวอย่างเนี่ยค่ะ
ไปตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจค้นหาเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
ส่วนพยาบาลที่ดูแลเด็กนะคะ
ก็จะแบ่งเป็นพยาบาลหนึ่งท่านต่อเด็กหนึ่งคนค่ะ

ก็จะมีเตียงสิบสามเตียงค่ะเรียงรายกันอยู่นะคะ
เพื่อเตรียมรับทั้งสิบสามคนของทีมหมูป่า
ซึ่งล็อตที่สองเนี่ยนะคะก็ต้องรอดูว่าในวันนี้นะคะ
จะเป็นทั้งหมดกี่คนที่จะนำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะก็จะเป็นแห่งเดียว
ที่จะรองรับทั้งสิบสามคนค่ะ
ส่วนทางด้านของทางโรงพยาบาลนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวเองก็ยังคงสอบถามไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ว่า
จะมีใครบ้างแล้วก็สี่คนที่เข้าไปนั้นชื่ออะไร
แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยจากโรงพยาบาลนะคะ
เพียงว่าหากมีการแถลงข่าวจะแจ้งให้ผู้สื่อข่าวนั้นทราบอีกครั้งหนึ่ง

ก็เจ้าหน้าที่นั้นก็นำแสลนสีเขียวมาปิดด้านล่างเลย
แล้วก็ไม่ให้ทางผู้สื่อข่าวนั้นเข้าไปใกล้ตัวตึกนะคะ
แบ่งพื้นที่ให้ผู้สื่อข่าวนั้นอยู่ด้านหน้าโรงพยาบาล
ฝั่งโรงเรียนบ้านสันโค้งนะคะหลังแผงเหล็กที่กั้น
แล้วก็อยู่บริเวณริมฟุตบาทเพื่อที่จะรายงานความคืบหน้า
แล้วก็ส่วนการจราจรนะคะที่ฉันสังเกตตอนนี้
ยังไม่มีการปิดการจราจรค่ะก็ยังคงสัญจรได้ตามปกติ
ตั้งแต่ถนนสนามบินถึงหัวถนนสรรโค้งน้อยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้มีการประกาศว่า
หลังสิบห้านาฬิกาให้ทุกท่านทั้งสื่อมวลชน
หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นย้ายรถออกไปด้านนอก
แล้วก็ห้ามเข้ามาใกล้พื้นที่ใกล้จุดตึกตึกของผู้ป่วย
พาะกิจตรงนี้ค่ะ
แสดงว่าณเวลานี้ผู้ปกครองทราบแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถที่เข้าไปเยี่ยมทางด้านของทั้งสี่คนได้
เพราะต้องรอเรื่องของการระยะเวลาการปลอดเชื้อปลอดภัยก่อน
ใช่ค่ะคือแต่ว่าตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีการเปิดเผยว่า
น้องเป็นใครแล้วก็ผู้ปกครองเข้าไปยังไง
เพราะว่าดิฉันนั่งสังเกตอยู่ว่าจะมีผู้ปกครองท่านไหนหรือเปล่า
ที่เข้ามาเยี่ยมน้องแต่ว่าคงจะไม่มีการเดินเข้าทางด้านฝั่ง
ของถนนสนามบินนะคะ ฝั่งที่เขากั้นแสลนสีเขียว ครับ
อาจจะเป็นการเข้าทางอื่นแต่ว่าเหมือนรับรายงานมาว่า
ยังไม่มีการเข้าใกล้น้องถ้าจะดูได้ก็ประมาณระยะระยะทาง
ประมาณสองเมตรอะค่ะ ถึงจะเห็นน้องได้ค่ะ
ค่ะ แล้วทางโรงพยาบาลมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างไหมคะ
ว่าวันนี้อาจจะมีการแถลงข่าวช่วงเวลาไหน
ทางโรงพยาบาลจากการสอบถามของผู้สื่อข่าวนะคะ
ไม่มีการตอบรับเลยค่ะว่าจะมีการแถลงข่าวเมื่อไหร่ยังไง
ก็ยังไม่มีการตอบรับมาตอบรับเพียงแค่ว่า
หากมีการแถลงข่าวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนสื่อมวลชนนะคะตอนนี้สื่อมวลชนไทยก็ยังคงปักหลักด้านหลังแผงเหล็ก
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะเป็นสื่อมวลชนของต่างประเทศ
ปักหลักบริเวณถนนสนามบินหัวมุมแยกถนนสนามบินตรงสี่แยก
ซึ่งมีการปักหลักอยู่บนพื้นผิวการจราจร
มีทั้งกางร่มกางเต็นต์วางขาตั้งกล้อง
ทำให้มีการกีดขวางการจราจรไปเพราะว่าอยู่บนพื้นผิวการจราจรบนหัวถนน
ซึ่งคาดว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่การจราจรมาจัดระเบียบอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศค่ะให้ขึ้นไปอยู่บน ฟุตบาทครับ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยขณะที่รถพยาบาลจะแล่นผ่านมา
แล้วก็นำส่งเด็กนั้นขึ้นตึกค่ะ
จากการสังเกตการณ์จำนวนนักข่าวไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศเองก็ดี
ไทยเองก็ดีที่หน้าโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้
ลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
สื่อมวลชนก็ถ้าสังเกตด้วยสายตา
ครึ่งหนึ่งเป็นสื่อมวลชนไทยครึ่งหนึ่งเป็นสื่อมวลชนต่างประเทศ
ไม่มีการลดค่ะมีแต่จะเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะมารอ
ดูว่าวันนี้จะนำส่งทีมหมูป่ากี่คนกี่โมงเหมือนสแตนบายกันนะคะ

สื่อมวลชนต่างประเทศก็ยังคงมีการสแตนบาย
รอรายงานสถานการณ์จนถึงเที่ยงคืน
ก็ถือว่าสื่อมวลชนหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ
มีชาวบ้านชาวช่องไปนั่งรอสังเกตการรอถ่ายภาพไหม
หรือว่าเขาก็ยังคงดำเนินชีวิตตามปกติฮะ
จากเมื่อวานนี้นะคะชาวบ้านแถวนี้ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากค่ะ
ขณะที่รถพยาบาลแล่นผ่านมาหลายคนค่ะตะโกนบอกเลยว่า
หมูป่ารอดแล้วหมูป่าสู้มันเป็นภาพแห่งความประทับใจ
ค่ะเป็นเหมือนชาวบ้านเขาก็ดีใจนะคะว่าได้นำน้องๆเนี่ยบางส่วนมาส่งโรงพยาบาล

บางคนก็นำน้ำเปล่านะคะคุณทัศนัย
แจกจ่ายให้กับทาง ทีมงานทางตำรวจแล้วก็สื่อมวลชนด้วยค่ะ
คุณพัชรวรินคะบรรยากาศรอบๆโรงพยาบาล
ตอนนี้พอดีว่าภาพที่เราเห็นจะค่อนข้างเงียบนิ่ง

เพราะว่าโรงพยาบาลนี้ก็มีผู้ป่วยตามปกติ
และที่ตึกนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ที่ตึกหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะเราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปใกล้ได้
เพราะว่าทางรอปภเนี่ยก็จะเชิญออกมาด้านนอก
สังเกตเห็นด้านนอกก็คือมีรถพยาบาลหรือว่ารถกู้ภัย
ก็มาส่งผู้ป่วยรายอื่นหรือว่าฉุกเฉินรายอื่นได้ตามปกติค่ะแต่ ว่า ใน ค่ะ อืม
ถ้าผู้สื่อข่าวจะไปสอบถามเกี่ยวกับน้องทั้งสี่คน

แต่ยังคงยังไม่ให้ติดตามต้องรอการแถลง
แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะในส่วนของมีการปิดถนนเนี่ย
ทางผู้กำกับสภเมืองเชียงรายนะคะท่านก็บอกว่า
ผู้ป่วยเป็นรายปกติหรือว่าฉุกเฉินให้ไปเข้าด้านหน้าโรงพยาบาลแทน
ยังคงเข้ารักษาที่นี่ได้เหมือนเดิม

ก็ต้องเคลื่อนย้ายไปทางอีกฝั่งหนึ่ง

ไม่ให้ผ่านทางถนนสันโค้งน้อย

ขอบคุณคุณพัชรวรินพัชรปภานันด้วยนะคะ
สำหรับรายละเอียดนี้และบรรยากาศล่าสุด
ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

หมูป่าอีกล็อตหนึ่งก็คือล็อตที่สอง
ที่เรากำลังรอคอยเนี่ยเขาออกมาจาก
ใช่หนึ่งประเด็นที่ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง

เห็นชาวบ้านเอาน้ำดื่มไปให้เนอะ
ผมอยากบอกว่าเหตุการณ์นี้เราได้น้ำใจ
แล้วก็เห็นความรักความสามัคคีคนไทยเยอะมาก

เดินเอาอาหารมาให้เป็นข้าวเหนียวหมูทอด

ที่จะเลอะโครนหมดเลยเราซักเองไม่ออก

พอเขารู้ว่าเรามาทำข่าวนี้เขาไม่คิดตังค์เลย

ให้ฟรีคุณผู้ชมต้องขอบคุณน้ำใจ
ชาวเชียงรายที่ให้กับ

คือนี่เป็นการเปิดเผยออกมาแต่ว่า
สมควรบอกว่ามีคนเอาเสื้อผ้าของทหาร
อเมริกันไปซักให้หรือผู้ปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารไทยไปซัก
แต่คนอื่นก็มีลักษณะการช่วยเหลือแบบเดียวกันเหมือนกัน
ถูกต้องคือเราอยากให้เงินเขาแต่ว่าเขาไม่เอาเขาอยากช่วย
เขาบอกว่าขอเป็นส่วนหนึ่งได้ไหมในการช่วยทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
เขาทำอะไรได้เขาซักผ้าได้เขาซักให้เลย
คืออันนี้น้ำใจแบบโอ้โหแบบขอบคุณยังไงก็ไม่หมดสักทีนะฮะมันน่าชื่นใจเหลือเกินกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ